ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมจ่าฝูงเก็บ สาม คะแนน
ส่วนคอนซาโดเลซัปโปโลของชนะทิพย์สงกระสิน
เอาชนะวิเซลโกเบของธีรทรบุญมาทันไปได้ สามต่อหนึ่ง ครับ

คู่แรกซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านเจอกับคาชิมะแอนสเลอร์นะครับ
เริ่มเกมไป สิบห้า นาทีครับ

เมื่อซาจินโยทำประตูให้แอนสเลอร์ออกนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์
เกมนี้นาที เจ็ดสิบเอ็ด ธีรศิลป์แดงดาถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนไดกิวาตาลินะครับ
แต่เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่ม
จบเกมซานเฟรเช่ฮิโรชิมาชนะคาชิมาแอนสเลอร์ไป สามต่อ
เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า แต้ม ทิ้งห่างคาวาซากิฟรอนตาเล่
อยู่ เก้า คะแนนนะครับ แต่แข่งมากกว่าอยู่ หนึ่ง นัด
อีกคู่คอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านเจอกับวิสเซลโกเบนะครับ
เกมนี้ชนะทิพย์สงกระสินของเจ้าบ้านออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
ส่วนธีรทรบุญมาทันเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของโกเบ

โยชิอากิโคมาอิผ่านบอลให้ไดกิซึงะ
มงให้คอนซาโดเลซัปโปโรออกนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ครับ
จุดเปลี่ยนของเกมเกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกนะครับ
ลูคัสโพโดสกี้อดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีชุดแชมป์โลก สองพัน
ไปทำฟาวผู้เล่นของ ซัปโปโรนะครับ
แล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม

อากิตะฟุกุโมริผ่านบอลให้เคนโทกุระ
มงให้ซัปโปโลทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์
ทีมเยือนไม่ถอดใจนะครับนาที เจ็ดสิบ
ชุนนางาซาวะตามซ้ำหน้าปากประตูให้วิเซลโกเบ

ชนะทิพย์สงกระสินถูกทำฟาวหน้ากรอบเขตโทษนะครับ
คอนซาโดเลซัปโปโรได้ฟรีคิก

ให้คอนซาโดเลซัปโปโรเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง
มีเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด แต้มจาก ยี่สิบสี่ เกม
ตามหลังซานเฟชเช่ฮิโรชิมาทีมนำ สิบสี่ คะแนน

ครั้งที่สองที่กรุงเวียงจันทร์สปปลาว
เมืองทองยูเนเต็ดเจอกับทีมชาติลาวชุดใหญ่
เกมนี้เมืองทองก็จัดผู้เล่นนะครับ

พิรพัฒนชายาเฮเบตี้เฟนันเดส
รวมทั้งทริสตองโดลงสนาม
นาที ยี่สิบสอง นะครับเป็นเมืองทองที่ออกนำหนึ่งต่อ
จังหวะที่ทริสตองโดผ่านบอลจากทางขวา
เปิดมาให้ซาช่าหรือว่าแจ็คสันโคเอโยนะครับ
มงให้เมืองทองนำในครึ่งแรก หนึ่งต่อศูนย์

กับรัฐบาลลาวเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านกีบ
หรือว่าประมาณ สองแสน บาทด้วยครับ

และนาทีห้าสิบหกมาได้ประตูย้ำชัย
จากฟรีคิกของชาชาโคเอโยนะครับ

คว้าแชมป์รายการพิเศษนี้ไปครอง
ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เบรกให้โปรแกรมทีมชาติซึ่งเมืองทองจะเปิดบ้านเจอกับชลบุรี เอฟ ซี ครับ ส่วนนักบิดรุ่นจิ๋วนะครับ
น้องวินนี่เด็กชายธนัชชานนท์

ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของติ๊งโน้ตธิติพรวรกร

ล่าสุดได้ลงทดสอบสนามแข่งขัน

ทำเวลาเป็นที่น่าพอใจครับ

ในรุ่น สามถึงห้า ขวบ หกถึงเก้า ขวบนะครับ
แข่งกันวันพรุ่งนี้นะครับสองกันยายน